แล้วอย่างพวกเราเราล่ะฮะชาวสิบสองราศีทั้งหลายหรือท่านผู้ชมล่ะ
ดาวมริตยูส่งผลอะไรกับมนุษย์อย่างเราบ้าง

ถ้าไม่เปลี่ยนล่ะไม่เปลี่ยนคุณตายยังเขียด
ไม่เปลี่ยนคุณเจอทางอับจน
เรื่องของการให้เพิกถอนที่ที่นี้ออกให้ผิดกฎหมาย
จากนี้คุณจะอยู่ไม่ได้แล้วนะคุณต้องรีบย้ายโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเลยนะคุณต้องคิดวางแผนอย่าไปยื้อยุดอย่าไป
อะไรไม่ถูกต้องต้องทำให้ถูกต้องเพราะความไม่ถูกต้องจะมานำมาซึ่งการจนในหนทาง
ถ้างานเดิมเนี่ยมันไม่ดีเลยมันสู้แล้วก็ไม่ดีก็เปลี่ยนงานไปเลยเปลี่ยนอาชีพหาช่องทางใหม่

ส่วนราศีตุลดาวมุทยูมะเร็งดวงชะตาแปลว่าอะไร
หุ้นส่วนพาร์ทเนอร์ความรักสิ่งแบบเดิมมันไม่ได้ความมันเปลี่ยนเลยดี
ที่ผ่านมาเนี่ยคนเกิดราศีตุลเนี่ยคือราศีตาชั่งมันมีความประนีประนอมในการสร้างความสมดุล
หรือเรือนการร่วมงานเนี่ยมันแปลว่าเป็นห่วงเวลาที่ชาวราศีตุลจะยื้อยุดกับสิ่งที่เป็นไป
บนความกดดันความตึงเครียดยืมจมูกหายใจเนี่ยไม่ได้แล้ว
มันเป็นราศีก็จะปฏิวัติตัวเองว่าเฮ้ยงานเนี่ยเองเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวไม่ให้
ข้ารู้สึกต้องรอเองและข้าต้องกินต้องใช้ภาระหนี้สินก็ต้องส่งเรื่องบ้านเรื่องรถ
เพราะฉะนั้นขอมาทำธุรกิจเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่างนี้เข้าใจยัง มันชัดเจนอืม อ่าอันนี้
นี่คือมองเป็นเรื่องของการส่งผลสองราศีเองเหรอ?
ราศีชัดมันจะมีเมษตุลแล้วก็มีกรกฎกับมังกรอีกสองราศี
เพราะเป็นราศีที่ตั้งฉากกับดาวที่เปลี่ยนแปลงราศีกรกฎเนี่ยมุตยูเข้าสู่เรือนกรรมะคือการงาน
มันแปลว่าชีวิตคนเกิดราศีกรกฎจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการงานครั้งใหญ่ในรอบของชีวิตเลย
มันจะมีเขาเรียกเหมือนกับระเบิดปรมณูขยายตัวจะต้องกล้าคิดกล้าลงทุนกล้าตัดสินใจยื้อยุดไม่ได้ต้องลุยเลย
มันไปเปลี่ยนแปลงรุนแรง ส่วนราศีมังกรมาอยู่ในภพพันธุพันธุก็แปลว่า อืม
รูปแบบธุรกรรมธุรกิจที่เดิมของชาวราศีมังกรจะเปลี่ยนแปลงไป
อาจจะเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถเปลี่ยนที่เดินทางโยกย้ายธุรกรรมเดิมเปลี่ยนแบบออกไปเลย

ราหูส่งเอฟเฟคกับประเทศไทยยังไง
ราหูเนี่ยเป็นดาวตัวแทนของ ไฮเทคเทคโนโลยีก็ได้ ต่างประเทศก็ได้

เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมายาก็ได้
ในห่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยทายว่า
เอในช่วงประมาณวันที่สิบหกมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ
จนถึงวันที่สามสิงหาคมปีสองพันหกร้อยหกสิบ

จะเจ๊งจบเลิกยุบย้ายเปลี่ยนแปลง
ที่คิดว่าจะรุ่งในบางอย่างที่เกิดขึ้นใหม่
ทีวีดิจิทัลอาจจะต้องตายล้มหายตายจาก

เหมือนเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสี่ห้าห้าไม่เกิด

มันเป็นเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน

แต่มันก็เริ่มขยับใหม่ตั้งแต่ต้นปีสองร้อย

ประมาณหลังวันที่สี่สิงหาคมปีสองพันหกสิบ

ไปสู่เป็นตำแหน่งจุลจักร

ทีวีตอนนี้มันก็มีสภาพลูกผี

ข้อเสียของราหูใช่ไหม มันจะเป็นสภาวะที่คนหมดอารมณ์คือราหูเนี่ยมัน
คืออารมณ์แม่หมอ อารมณ์ในการกิน อารมณ์ในการใช้ อารมณ์ใน
เที่ยวเล่นสนุกสนานอารมณ์ทุกอารมณ์เนี่ยมันจะหมด

แต่นับตั้งแต่สิงหาคมวันที่สี่สิงหาคมเป็นต้นไป
ราหูโคจรเป็นจุรจักรคนจะคึกคักมีกำลัง
จะอยากกินอยากใช้อยากจ่ายมันก็เกิดผลวัตทั้งการหมุนเวียน

หลังจากนั้นถ้าสมมุติมีการย้ายของลาหูแล้วนะฮะ

ความหมายทางดวงเมืองเนี่ยดูแล้วชัดเจนว่า
คนไทยจะมีความชัดเจนขึ้นมากกับรัฐมนูล

ห่วงประมาณเดือนสิงหากัญญายน

เลือกตั้งเมื่อไหร่มันจะมีการประกาศออกมาในห่วงเวลานั้น
เพราะราหูเริ่มเข้าตำแหน่งที่เป็นกำลัง
ให้คนมีความหวังมีความเชื่อ

และดาวพฤหัสดีเดี๋ยวอีกดวงหนึ่งที่จะพูดถึงเนี่ย
ก็ยกเข้ามาเล็งชะตาเมืองหลังวันที่หก
กันยายนเพราะฉะนั้นแปลว่าสี่สิงหาหกกันยา

ของการเปลี่ยนแปลงที่เห็น
แสงสว่างที่ปลายอุโมงทุกเรื่องชัด
จากการเปลี่ยนแปลงของดาวราหูบ้าง หนึ่ง

ตัวที่มันทับกับตัวที่มันเล็งเนี่ยมากที่สุด ก็เมษกับตุลเนี่ยชัดเจนใช่ไหมที่ ราศี ที่มันส่งผลต่อ ตัวของราศีมากที่สุดอีกอันหนึ่งคือราหูคือทับแล้วเล็งก็คือราศีสิงห์กับราศีสิงห์เนี่ยราหูทับแล้วกุมเนี่ยราหูเล็งก็แปลว่าตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมปีสองพัอืม นสิบเก้าจนถึงวันที่สามสิงหาคมปีสองพันสิบราหูทับสิงห์เล็งกุมมันส่งผลให้คนเกิดราศีสิงห์
เกิดอาการเบลอเกิดอาการเบื่อ

เวลาดาวร้ายกระทำการ
ดาวดีนั้นหนาอยู่ตรงไหน
มีเคราะห์มีกรรมกระทำไป แล้วบุญกุศลนั้นเล่าจะช่วยเกื้อกูลได้อย่างไร
เราก็มองฝ่ายมารเรามองนะอย่างนี้นะคือวิเคราะห์ในทางโหรศาสตร์ว่า
ถ้าเสาเป็นมารถ้ามุติยูเป็นมารคือการสูญเสียและการพัดพราก
ดาวลาหูก็คือมาร อะไรคือตัวเทพ พฤหัสบดี
คุณงามความดีบุญกุศลกระตันยูจงรักภักดีสิ่งดีทั้งหมดที่จะเกื้อกูลอำนวยอวยผล
บันดาลดนให้เกิดสุภมิ่งมงคลแก่คนและประเทศ
ดาวพระศดีเนี่ยจะเห็นได้ว่า โคจรอยู่ราศีกันนะ ตั้งแต่ประมาณวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมของปีสองพันห้าร้อย
จนมาถึงวันที่สิบสองมกราคมปีสองร้อยหกสิบเนี่ยท่านก็ยกแต่ก่อนจะยกนะท่านโคจรเป็น
ดาวพระฤหัสบดีโคจรเป็นอริแก่ชะตาเมืองและมีตำแหน่งเป็นประเกษตร ตั้งแต่ประมาณ
กรกฎาคมปีห้าเก้าจนถึงประมาณวันที่สิบสองมกราคมปีหกศูนย์
แปลว่าอะไร พระหัสดีก็คือกฎหมายการปกครองการบริหาร เมื่อดาวพฤหัสบดีเป็นอริแก่ดวงเมืองและเป็นประแปลว่ารัฐ
ยังไม่เกิดเป็นรูปธรรมสำเร็จเสร็จสิ้น ระบบระเบียบต่างๆจะลงล็อกลงตัว
ก็ยังไม่เป็นระบบระเบียบเพราะยังเป็นอริแก่ดวงเมือง
แต่หลังสิบสองมกราคมถึงสิบสองมีนาเป็นจังหวะที่หนึ่ง
ที่ดาวพฤษฎีท่านกระโดดชึบมาสู่ราศีตุล
เล็งชะตาเมือง แล้วหลังจากนั้นจะเกิดปรากฏการณ์งี้ อืม
วันที่สิบสองมีนาคมจนถึงวันที่ห้ากันยายน
พระราศีย้อนไปเป็นอลิกับดวงเมืองอีกแล้ว
ก็จะมีสภาพว่ามันจะมีเหตุการณ์และเรื่องราว
ที่มันหนึ่งเทวดาที่เคยรักษาเมืองก็ไม่รักษา
เพราะฉะนั้นบ้านเมืองมันเหมือนเป็นศูนยากาศ
ในทางอารมณ์จิตวิญญาณเพราะฉะนั้นในเวลาก้าวผ่านตรงนี้
บ้านเมืองเรามีสิ่งหนึ่งนะพระศักดิ์สิทธิ์อยู่ทุกทิศ
เจดีศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเริ่มจะมาเป็นกำลังเราแล้วนะ
จึงได้ทายว่าพญานาคจะมาไงเพราะพญานาคก็คือหนึ่ง
ความศักดิ์สิทธิ์ในที่จะมาแผ่บารมีบุญคุ้มครองคนดีในประเทศนี้
เพราะฉะนั้นรอยต่อตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ในช่วงประมาณเดือน มีนาคมจนถึงเดือนกันยายนวันที่ห้า
คือแปลว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์ที่ติดขัดสะดุด
ผมจึงได้บอกไงคือมีบริษัทหลายบริษัทมาปรึกษา
เมษาดีไหมครับอาจารย์ไม่ดีประกาศตั้งแต่ต้นเลยก่อนตุดจีน
ลุยก่อนลันแผนก่อนลุยก่อนใครเริ่มต้นก่อนใครปีนี้เร็วมากนะ
แล้วไปชะลอชะลอดูท่าทีในช่วงประมาณเดือนเมษาพฤษภามิถุนา
กรกฎาสิงหาพอเข้ากันยาเลยวันที่หกชึบเริ่มดีอีกรอบหนึ่ง
แล้วคราวนี้ดีไปหนึ่งปีจนถึงกลางปีหกหนึ่ง
เข้าใจยังนี่คือพระราศีย้าย เออแต่ผลเสียมีไหมคะ?
ผลเสียก็มีตรงที่ว่าการที่ดาวพระราชดีเดินหน้าแล้วถอยหลัง
มันแปลว่าความยึกยักษ์เกิดขึ้นไงแปลว่า อาจารย์บอกว่าต้นปีดี
ผมลุยเต็มที่ครับไม่ใส่เกียร์ถอยหลังหรือแตะเบรกเลย
อ้าว พอมกรากุมภามีนาดีจังเลยครับพอเมษาพฤษภาเหี่ยวแล้วครับ

รู้จังหวะเวลาสิครับผมบอกดีครับว่ามันดีแค่มีนานะ
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยห้าเดือนเนี่ยระวัง
แล้วพอสิงหากลางเดือนก็ลุยใหม่ได้เพราะมันจะไปดีในช่วงกันยาไปจนถึงปลายปี
ราศีที่ได้รับผลกระทบจากดาวพระหัสบดีคือราศีอะไรฮะ
ราศีที่ดีมากเลยคือราศีกันเพราะว่าดาวพฤษฎีอยู่ราศีกันเนี่ย
โคจรทัพราศีกันตั้งแต่ประมาณวันตั้งแต่ประมาณกลางปีที่ผ่านมา
กรกฎาคมทับนะแล้วอยู่มาจนถึงประมาณวันที่สิบสองมกราคม
บุญกุศลจะเกื้อกูลหนุนเต็มที่แก่ชาวราศีกัน
พอหลังจากวันที่สิบสองมีนาคมนั้นนะพระศรีโคจรชึบเข้าสู่เรือนการเงินของกัน
กันได้ทั้งขึ้นทั้งร่องไอ้รอบแรกดี
โดยส่วนตัวส่วนตนตำแหน่งหน้าที่อ้วนพีมีกินดีอยู่ดีมีความสุข
พอหลังจากสิบสองมกราคมถึงสิบสองมีนาคมเงินทองไหลมาเทมา
พอย้อนกลับมาอีกรอบนึงวันที่สิบสองมีนาคมจนถึงกันยายน
เฮ้ยมันมาอีกรอบนึงนะได้จังหวะสองอีกแล้ว
เออเจอคู่ครองเจอความรักเจอมิตรที่ดีมีโอกาสได้บ้านรถทรัพย์สิน
พอหลังจากวันที่หกกันยายนเงินทองไหลมาเทมาอีกแล้ว

ไม่ใช่ดีนะดีมาก
และสุดท้ายดาวที่พูดกันเมื่อกี้อีกอันหนึ่งก็จะเป็น ดาว เสาร์ ดาว เสาร์
ดาวเสาเนี่ยท่านโคจรทัพราศีพิจิกมาแล้วประมาณเกือบสองปี
เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีพิจิกสู่เราเสาทัพ
เล็งราศีพฤศพแน่นอน
เสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์จะพันร้าย

ชาวราศีพิจิกก็สูญเสียบริวารสูญเสียคนรักมีปัญหานานาประการ
คนเคยรักก็มาหน่ายหนี คนเคยดีก็มาห่างเหิน
เคยมีปัญหาในสิ่งใดที่จบไปแล้วก็ย้อนกลับมาหาตัวอีก
ในหลายอย่างหลายประการป่วยเจ็บสูญเสียพัดพรากเยอะมากที่เกิดขึ้น
แล้วจะหมดเมื่อไหร่ชาวราศีพิจิกก็ทุกข์กายทุกข์ใจ
เพราะ มันตรมระทมทุกข์เพราะโหรศาสตร์ว่าโทษทุกข์ให้ทายเสา
เสาทัพพิจิกมันเลยเป็นโทษทุกข์แล้วทีนี้เนี่ย
มันก็เล็งคนเกิดราศีพฤศพราศีพฤศพมันก็แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกบอก
ไม่ถูกมีความทุกข์มีความเศร้าแล้วมันมีแรงกดดันหลายเรื่องหลายประการ
บางทีไม่มีอะไรเราก็เลิกเศร้าใจแบบหวงเหวง
ธันวาคมปีสองพันหกสิบดาวเสาโคจรพ้นยกก้นไปเลยจากราศีพิจิก
แล้วว่าจะมารอบใหม่อีกสามสิบปี

ถูกต้องมันจะเห็นแสงสว่างอยู่ไกล
งั้นมาดูที่ภัยพิบัติอย่างภาคใต้ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา
ต้องบอกว่าเป็นครั้งที่ภาคใต้เองก็บอกว่าครั้งนี้หนักที่สุด

ถ้าดูจากดวงของกรุงรัตนโกศิลป์เนี่ย
มันจะแบ่งว่าราศีเมษเนี่ยคือภาคตะวันออก
ราศีตุลเนี่ยคือภาคตะวันตก

ขณะนี้ดาวเสาเนี่ยโคจรอยู่ในราศีพิจิกษ
มันก็จะต้องเจอแน่ในสองปีครึ่งเนี่ยแหละ

ที่เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวและหนักหน่วง

เพราะว่าโอ้โหตั้งแต่เดือนแรกของปีเลย

การที่ดาวเสายังโคจรในเรือนมรณะเนี่ย

เพราะฉะนั้นที่น่ากลัวก็น่าเป็นห่วง

คือช่วง เมษาพฤษภาคม

แต่ประเด็นสำคัญคือในทางดวงเมืองเอง

จะต้องเจาะจงจังหวัดใดอะไรอย่างไร
แต่ที่พูดก็ไม่ได้ทำให้ ไม่ได้พูดให้พี่น้องชาวใต้ได้ตกใจกลัว
แต่พูดถึงฝ่ายเกี่ยวข้องเพราะทั้งหมดทั้งมวลมันจะ ขึ้นอยู่ กับการ เตือน ว่าเราจะเตรียมการ
เตรียมการรับมือ รับมืออย่างไร แผ่นดินไหวเหรอฮะ
ถ้าสมมุติเมื่อต้นปีเราก็จะยินว่าภาคเหนือเชียงใหม่แผ่นดินไหวแบบว่า
อันนั้นมันเป็นประจำอยู่แล้วแค่มันเบาๆ เป็นประจำเป็นรอย แยกอยู่แล้ว คือไอ้ คือไอ้ช่วงที่ประมาณนั้นก็ประมาณเดียวกันเลย
นี่ก็น่ากลัวนะเพราะดาวมันพักแต่นี้ปัญหาคืออย่างนี้

เรามีพระปฏิมาศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศในภูมิภาค
คือเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย

ข้อที่สองนี่คือเรื่องจริงที่ปรากฏกับตัว

ผมมีกิจกรรมอะไรหนักทุกปี
กิจกรรมที่ชีวิตเหมือนกับเป็นลมหายใจเลย

คนนะ อารมณ์ในบุญน้อยมาก

หนึ่งอาจจะเกิดจากเหตุปัจจัยทางเศรษฐกิจ
แต่เมื่อปลายปีที่ผ่านมา
สวดมนต์ข้ามปีกันถล่มทลาย

ตั้งแต่ก่อนตุดจีนไปไหว้พระทำบุญ

คำชโนธรถติดเป็นสิบกิโลสิบหกกิโล

เมื่อมันมีภัยเวลานี้คนไทยไม่ได้ปล่อยละเลย
ที่จะแสวงหาสุขะในดวงจิต

มีอะไรที่เป็นความสุขและได้ไปทำได้

มันจะมาเหนือต่อบุญกุศลทั้งสิ้น

จะเป็นเรื่องดีที่จะเป็นกำลังของแผ่นดิน

อย่างดาบตำรวจที่ช่วยเหลือคน

แต่ก็ยังมีใจที่จะกลับไปช่วย
นั่นก็คือดาบตำรวจกฤษธนพลสำราญจิต

พัดหายไปถึงห้าชั่วโมงนะฮะ

แล้วก็ช่วยเหลือคนได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าดวงดวงของเขาตรงกับราศีอะไรยังไง

พฤศพสิงกุมเมตุลเนี่ย
มันมีเกณฑ์ที่จะเข้าข่าวเคราะห์

มันก็มีเกณฑ์ชักนำไปสู่

ดวงคนที่จะรอดหรือแค้วคลาดหรือตายยากเป็นดังนี้
อีกไม่กี่วันก็จะตรุษจีนแล้ว

ว่าเราจะไปแก้ชงอย่างไร